ไปดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นในเมืองท่องเที่ยว
ก็คือที่หัวหินนั่นเองนะคะนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์
ต้องบอกว่าถอนหายใจเลยทีเดียวเมื่อวินเจ้าถิ่นกับรถบริการรับจ้าง
ที่เรียกผ่านแอปเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทกันค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นี้เราเรียกรถเรากำลังจะขึ้นรถเดินทาง
แล้วก็คงแบบถอนหายใจเหมือนกันนะคะคนทะเลาะกันอยู่ตรงหน้า
แล้วก็บอกว่าเอะอะโวยวายปะทะกันอย่างนี้ค่ะ

คือวินเจ้าถิ่นก็ไม่พอใจที่มีคนขับรถผ่านแอปเนี่ย
รับลูกค้าในพื้นที่ค่ะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ
หลังเกิดเหตุทั้งสองคนก็ไปแจ้งความที่สพหัวหินค่ะ
คนดูแลคิวรถแท็กซี่เปิดใจค่ะหลังจากพบพนักงานสอบสวนนะคะ
เธอบอกว่าเธอขับรถรับจ้างอยู่หน้าสถานีรถไฟมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ก็มีปากเสียงกันกับคนขับให้บริการผ่านแอปนี่แหละที่ทะเลาะกัน
เป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติกันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรับผู้โดยสาร
ของรถที่ให้บริการผ่านแอปแล้วก็มีจุดรับผู้โดยสารชัดเจนนะคะ
ที่รับผ่านแอปไม่ควรจะมาเป็นจุดเดียวกับคิวรถแท็กซี่ที่จอดอยู่
คือเหมือนมารับตรงนี้แล้วไม่ให้เกียรติกันก็ไปบอกแต่อีกฝ่ายไม่ยอม
ก็ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายจนเธอควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
แล้วก็เลยเป็นอย่างในคลิปนะคะก็ขอโทษที่เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ดี
แล้วมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวหลังจากนี้ค่ะ
อาจจะมีคลิปไม่ดีหรือว่ากระทบกระเทือนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกการท่องเที่ยวหรืออะไรกระทบต่อเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็ตาม

ตอนนี้ก็เหลือเพียงคนขับรถที่ให้บริการผ่านแอปนะคะ
ที่ยังไม่ได้มาพบตำรวจซึ่งถ้าสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเสร็จ
พนักงานสอบสวนก็จะเรียกทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยพูดคุยแล้วก็ตักเตือน
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวต่อไปค่ะ